มาดูข่าวดีหน่อยแล้วกันฮะไม่รู้จะเป็นข่าวดีข่าวเดียวของวันนี้หรือเปล่า
นะฮะเอามีการเซอร์ไพรส์นะครับน้องห้าขวบนะครับ
วันเกิดนะครับแต่ว่าติดโควิดอยู่ในโรงพยาบาลฮะ
โอ้โห เออเอออลังการนะเนี่ย

น้องไบร์ทน้องไบร์ทปีนี้มีมนุษย์อวกาศ

คนไหนเป็นใครไม่รู้นะหมอพยาบาลแล้วกัน

จังหวัดปลาจีนบุรีครับเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องไบท์
หรือว่าเด็กหญิงพัทรพรห้าขวบเต็มวันที่ร้องเพลงนี่แหละนะครับ
ร้องเพลงอวยพรวันเกิดกันนะครับคือผู้ปกครองข้อมารักษาตัวอยู่ด้วย
เพราะเป็นโควิดสิบเก้าน้องไบร์ทบอกว่าวันเกิดปีนี้นะ
แม้จะต้องนอนโรงพยาบาลรักษาโควิดนะไม่ได้ออกไปฉลองวันเกิดเหมือนทุกปี
แต่ดีใจที่พี่หมอพี่พยาบาลนะเอาเค้กวันเกิดมาสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มมาสร้างเสียงหัวเราะให้
ขอบคุณคุณหมอและพี่พยาบาลทุกคนจ้าน้องไบท์ว่างั้นฮะ
ก็จะจำไปจนแบบตนโตอะ นะฮะอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีจัดงานวันเกิด อ่า
ก็จะไม่เหมือนวันเกิดห้าขวบในปีนี้เพราะมีพวกมนุษย์ต่างดาว
มีเจ้าหน้าที่มายืนรอให้กำลังใจอยู่นะฮะ